ตลาดบางน้ำพึ่งโอ้โหขยะเต็มไปหมดเลย
แล้วในคงในคลองมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยไง เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วทีนี้ใครจะไปพอโลกโซเชียลเผยแพร่ออกมาแบบนี้

ปรากฏว่าข้อมูลที่โลกโซเชียลเผยแพร่นั้นไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็ได้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ
ไปดูกรณีที่โลกออนไลน์เขาเผยแพร่ข้อมูลเรื่อง
บางกระเจ้าประสบปัญหาขยะจากนักท่องเที่ยวเฉลี่ย แปดพัน คนต่อวัน
โดยเฉพาะพื้นที่ตลาดบางน้ำพึ่งนี่แหละค่ะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่แห่งนี้พัฒนาจนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
จนเป็นที่นิยมแล้วก็มีปัญหาเรื่องของขยะ

เป็นปอดของคนกรุงเทพ นะครับแล้วก็ที่เนี่ยมันดูโอ้สวยสวยขี่รถจักรยานยนต์คุณ ไม่ใช่รถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานชมวิวในในในโค้งบางกระเจ้าเนี่ยนะ ชมวิวทิวทัศน์สวยงาม ใช่ค่ะพอมีกระแสข่าวแบบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ตลาดบางน้ำพึ่งไปตรวจสอบปัญหานี้ พบกับจ่าเอกปิยะภาคชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขซึ่ง
ดูแลงานด้านรักษาความสะอาดขององค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำพึ่งนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วชุมชนบางน้ำพึ่งมีการจัดการ
การคัดแยกขยะที่ดีมาโดยตลอดตามนโยบายของภาครัฐ
ที่ให้ชุมชนลดปริมาณขยะไม่ได้มีขยะเพิ่มมากขึ้น
จากนักท่องเที่ยวตามที่สื่อออนไลน์ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ
และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ตลาดบางน้ำพึ่งเอง
ก็ถือว่ามีจิตสำนึกนะไม่ได้ทิ้งขยะแบบเรียราช
ไม่ได้ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
ทางอบตบางน้ำพึ่งก็เตรียมถังขยะเอาไว้เป็นอย่างดี
เพื่อให้นักท่องเที่ยวทิ้งให้ถูกต้อง
รวมถึงมีการคัดแยกขยะเปียกนำเข้าเครื่องย่อยขยะ
ทำน้ำหมักชีวภาพและก๊าซชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยอัดเม็ด
คือทำแบบนี้มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อย
เพื่อหมุนเวียนให้ปริมาณขยะในชุมชนลดน้อยลง
อันนี้คือเขาบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน

ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขกล่าวด้วยว่า
ส่วนใหญ่จะมาเที่ยวกันช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์
ถ้าเฉลี่ยแล้วขยะก็ไม่เกินแปดตันต่อสัปดาห์
นี่ถือว่าเป็นปริมาณปกติ
แต่โลกออนไลน์แชร์กันว่าเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า
และเสี่ยงต่อมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมนั้น
ทางด้านอบตบางน้ำพึ่งก็อยากรู้เหมือนกันว่า

เพราะว่าที่ผ่านมาอบตเองหาวิธีร่วมกับพ่อค้าแม่ค้ามาโดยตลอด

แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
จากพ่อค้าแม่ค้าเองทั้งจากนักท่องเที่ยวด้วย
ที่สำคัญอบตเขาทำสถิติข้อมูลขยะนะคะ
พบว่าลดขยะได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วย

ณปัจจุบันนี้เท่าที่เท่าที่มีสถิติการทำงานมา
แล้วก็บันทึกทุกเดือนในการดำเนินงาน

ฉะนั้นในเรื่องของด้านกฎหมาย
ผมจะให้งานทางด้านนิติกรของผม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในหลักทางวิชาการ
และตัวผมเองนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุข
ซึ่งเป็นผู้รับนโยบายของท่านนายก
โดยตรงนะครับ รับรองนะครับแล้วก็การันตีได้เลยว่านะครับ
ปริมาณขยะของเรายังคงที่
ไม่เพิ่มจนถือว่าเป็นภาวะวิกฤต

คือในเพจเขาลงไปบอกว่าโหพอกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ

โดยมีสัดส่วนของขยะเป็นแบบนี้คุณ

ถุงพลาสติกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขยะอินทรีย์ ยี่สิบหก

ขยะอันตรายอีก สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเขาเขาแบ่งละเอียดชัดเจน
นี่คุณพอเห็นแบบนี้เนี่ยผอเขาก็เลยบอกไงฝากบอกไปด้วย
บอกว่าอยากให้เพจที่เอาข้อมูลไปเสนอมาคุยกันหน่อย
มาคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อบตบางน้ำพึ่งมาคุยโดยตรงเลย
จะได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ถูกต้องด้วย
เพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวตลาดบางน้ำพึ่งก็จะได้รับผลกระทบ

เดี๋ยวแบบเข้าใจกันผิดเสียภาพลักษณ์ไปหมดนะคะ
แต่ภาพที่เห็นตรงนี้ที่ช่างภาพไปถ่ายได้ก็อยากให้กำจัดซะเนอะ
ให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับ